วันนี้ที่วัดราชสิงหอนค่ะ
มีงานชาปนกิจน้องอินนะคะ
นักแสดงวัยรุ่นที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์

วันนี้เนี่ยก็มีญาติเพื่อนไปร่วมแสดงความเสียใจ
ส่งน้องอินเป็นครั้งสุดท้าย
เราไปดูบรรยากาศกันที่สาราหน้าเมน
วัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นสถานที่จัดงานชาปนกิจ
น้องอินนางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการีนะคะ
เสียชีวิตเมื่อเจ็ดเมษายนแล้วก็เป็นข่าวใหญ่

เล่นละครตั้งแต่อายุน้อยๆแปดขวบ

วันนี้บรรยากาศโศกเศร้าค่ะ

เคลื่อนศพลงมาจากสาลา

แล้วก็เป็นคนอ่านประวัติของน้องอิน
น้องอินเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามอย่างมากนะครับ
ตั้งแต่เด็ก เป็นเด็กกตัญญู
มีน้ำใจชอบทำบุญมาก

ตั้งแต่อยู่อนุบาลสอง

ทั้งต่อหน้าและลับหลัง

ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่นางสาว

มีญาติมีเพื่อนคนรู้จักคนสนิท

ไปติดตามทำข่าวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

คุณแม่ของน้องอินนางรัฐดาอุตวัฒน์
ก็บอกว่าตอนนี้ไม่ห่วงอะไรแล้วค่ะ

และแม่ก็ขอให้น้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
และแม่ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ

ฮะ คุณแม่ยังมีห่วงใดๆไหมคะหรือคิดว่าน้องยังมีห่วงใดๆไหมคะ

เพราะว่าเมื่อวานแม่ก็มีมี

แม่อย่าห่วงสิ่งใดแล้ว

แม่ก็เลี้ยงดูตัวเองได้

ไปในทางแสงทางที่สว่างสวัย

ไปลอยอังคารที่วัดช่องลม
จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ครับ